มีคลิปนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพอาจจะไม่ชัดมากนัก
เพราะเป็นคลิปแอบถ่ายแต่เสียงเนี่ยค่อนข้างชัด
เน้นฟังเสียงเอาก็แล้วกันนะคะเป็นคลิปที่โพสต์อยู่ในเพจสนับสนุนปฏิรูปตำรวจ
เนื้อหาก็จะประมาณว่าเหมือนกับมีเจ้าหน้าที่นัดแนะกับกลุ่มวัยรุ่น
ให้ไปรวมตัวกันในสถานที่แห่งหนึ่งในเวลาเวลาหนึ่งเพื่อที่จะสร้างภาพว่ากลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้คือเด็กแว้นนะ แล้วเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มนะซึ่งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่ม
เนี้ยเขาไม่ได้ไปแว้นเขาอาจจะมีความผิดเรื่องของกฎจราจรอะไรเล็ก
น้อยแต่เหมือนเจ้าหน้าที่สร้างภาพ ใช่ลองฟังดูค่ะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ

ข้อแม้มากเพราะว่า เพราะว่าช่วงเนี้ย ถ้าจะให้ถ้าจะให้ความร่วมมือ ก็คือต้องให้ความร่วมมือ
นะครับ ไม่ใส่กระจกค่าปรับเท่าไหร่ครับ

รถที่นี่ครับผมต้องคือรถผมมันจอดอยู่บ้านครับ
คือรถผมมีสองคันก็จริงแต่คือพ่อผมเช็ค
เนี่ยค่ะคลิปนี้ถูกโพสต์ในเพจ
สนับสนุนปฏิรูปตำรวจค่ะ
มีข้อความบอกว่าคืนวันที่สิบสี่ สองทุ่ม
ตำรวจจะสร้างภาพจับเด็กแว้นที่ถนนวิภาวดีรังสิต
กำลังจัดหาเด็กไปนั่งก้มหน้าทำท่าเศร้าถูกจับ
ตั้งแต่เมื่อคืนชุดสืบออกไปหาจับวัยรุ่นที่ทำผิดกฎจราจรเล็กน้อย
แล้วยึดรถเป็นตัวประกันเพื่อให้เด็กมาตามนัด
แล้วบังคับให้เซ็นบันทึกการจับกลุ่มล่วงหน้า
ไม่ยอมให้เด็กจ่ายค่าปรับ เพราะไม่ใช่จราจรให้แลกกับการคืนรถ
กับการมานั่งแถลงข่าวสร้างผลงานให้กับนาย
จะคืนรถให้ก็ต่อเมื่อมานั่งแถลงข่าวอะค่ะ
แล้วนายจะได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาเป็นขั้นเป็นตอน
แล้วในคลิปนี้นะคะมีข้อความบอกว่าให้ฟังชัดๆในวินาทีที่สามสิบ
อะไรอย่างนี้ว่านัดเวลาว่าให้มาตอนสองทุ่ม
ก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเนี่ยนะวิธีการรักษากฎหมายพดุงความยุติธรรมเหรอ
จัดสรรให้มันดูดีอะไรแบบนี้นะคะถ้าแผนแตกคงไม่ได้แถลงข่าวแล้วสินะ
อะไรแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเด็กกลุ่มนี้แอบบันทึกเสียงเอาไว้
ใช่ค่ะคือในเพจนี้เขาบอกว่ามีหลายคลิปนะคะแต่ขอลงแค่คลิปนี้คลิปเดียวก่อนค่ะ
เพราะว่ากลัวเด็กที่แอบถ่ายจะเดือดร้อนค่ะอืมทีเนี้ยทีมข่าวของเราเจอเจ้าของคลิปด้วยนะคะ
เจอตัวนะคะขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติค่ะชื่อว่าในเอ็มอายุยี่สิบสองเขาเป็นเจ้าของคลิป
เขากับเพื่อนอีกสี่คนไปนั่งเล่นเกมอยู่ในสวนสาธารณะ
มีตำรวจเข้ามาเชิญตัวเขากับเพื่อนให้ไปที่สอนอประชาชื่น
แล้วก็ให้เอารถจักรยานยนต์ทั้งสี่คันไปด้วย
จากนั้นตำรวจก็ตรวจหาสารเสพติด
แต่ไม่มีไม่เจอสารเสพติด
แล้วตำรวจก็บอกว่าขอยึดรถจักรยานยนต์เอาไว้ก่อนนะ
จะได้มาช่วยกันในงานแถลงข่าวตำรวจจับเด็กแว้น
ครับ เขาบอกว่าตำรวจพูดแบบนี้เลยอะค่ะ
ก็คือจะให้ตัวในเอ็มนามสมมุติคนนี้กับเพื่อนเนี่ยไปเป็นเด็กแว้น
ทำไมผมต้องไปเป็นเด็กแว้นด้วยอะทั้งทั้งที่ผมไม่ได้แว้นอะ

ก็เลยยืนยันกับตำรวจว่าผมขอจ่ายเงินค่าปรับในส่วนที่ผมผิด
เรื่องของไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีกระจกมองข้าง
อันนี้ผิดจริงยอมรับผิดยอมจ่ายค่าปรับ
แต่ให้ไปนั่งแถลงข่าวแล้วบอกว่าเป็นเด็กแว้นไม่ไป
เพราะผมไม่ได้แว้นคุยกับตำรวจจนตำรวจยอมค่ะ
แต่ยังยึดรถจักรยานยนต์ของเพื่อนเอาไว้หนึ่งคัน
เพื่อจะใช้เป็นหลักประกันว่าจะมาตามที่ถูกร้องขอ
ในเอ็มนามสมมุติคนนี้ก็เลยยืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ
เขาไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายตำรวจนะ
แล้วจะให้ไปไปที่วิภาวดีเดี๋ยวให้ให้รถเพื่อนไว้คันนึงแล้วก็บอกว่าอย่าต่อรองอะไรประมาณเนี้ย บอกให้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้วอะไรประมาณเนี้ยพี่คือเขาพูดแบบประมาณว่าจะให้ไป ที่
ที่ไหนผมไม่มั่นใจนะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะ
วิภาวดีคือเหมือนแบบว่าให้ไปนั่งช่วยแถลงข่าว
บอกช่วยช่วยกันหน่อยอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าเหมือน
เหมือนแบบว่าไม่มีทางช่วยช่วยกันจะได้ไม่ต้องเสีย
เสียเงินอะไรอย่างเงี้พี่ประมาณเนี้ย ช่วยอะไรครับ
คือเหมือนการที่ให้ผมไปนั่งแถลงข่าวเป็นเด็กแว้นนะ
พี่ผมไม่ใช่เด็กแว้นผมจอดรถอยู่เฉยแล้วผมต้องไป
นู่นเหรอผมไม่ใช่หรอก แล้วให้เพื่อนผมมารับพวกผมไปที่
สอนอผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไปรับวันนั้นสองทุ่มจะเป็นยังไง
เขาบอกคืนวันที่สิบสี่นั่นแหละก็คือคืนคืนนี้พี่
ตอนนั้นเราคิดว่าเขาพูดเล่นหรือพูดจริง ก็คือเขาเขากลายเป็นพูดจริงแล้ว
พี่คือเหมือนตอนแรกก็เหมือนเขาบอกว่าขอความร่วมมือหน่อย
อย่างเงี้ตอนแรกแรกก็ขอความร่วมมือก็น่าใช่แต่พอมาบอกว่าขอความร่วม
คือเขาต้องให้ความคือต้องให้ความสมัครใจถึงจะไปแต่ทีนี้คือกลายเป็นว่ายึดรถเพื่อจะให้เรามาแล้ว
คือมันมันไม่ใช่ขอความร่วมมือแล้วพี่มันเหมือนกลายเป็นการบังคับแล้ว
ผมก็เลยแกล้งบ้าเดินไปจ่ายค่าปรับเลยแม่งก็โวยวายกัน
ขอความร่วมมือให้ไปเป็นผู้ต้องหาให้หน่อย นั่งแถลงข่าวฟังอีกคนครับในบอลนะฮะในบอมนะครับ
ในบอม อายุสิบเก้าปีบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเขาเคยถูกตำรวจสพเมืองนนบุรีจับมาแล้วนะ
ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์กลับบ้านตอนสองทุ่ม ถูกจับข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ไม่มีกระจกมองข้างจากนั้นตำรวจบอกว่าจะพาเข้าไปอบรมนะครับ
ก่อนจะพาตัวไปที่สนามบินน้ำตอนเที่ยงคืนซึ่งพบว่าพอไปถึงมีคนอยู่ประมาณสามร้อยกว่าคน
หลังจากนั้นตีสามมีตำรวจมาแถลงข่าวจับกลุ่มเด็กแว้น
เขาก็งงว่าทำไมเขาต้องมานั่งแถลงข่าวรวมกับเด็กแว้นทั้งที่เขาไม่ได้แว้น
เขาไม่สวมหมวกกันน็อกกับไม่มีกระจกมองข้างซึ่งนอกจากเขาแล้วก็ยังมีคนอื่นที่ถูกนำตัวมาแถลงข่าว
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่เด็กแว้น วันนั้นอยู่ถึงตีสี่ตำรวจถึงปล่อยตัวนะฮะ
แล้วก็ให้ไปจ่ายค่าปรับสองพันบาทพร้อมกับคืนรถมอเตอร์ไซค์มาให้
โดยเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจต้องทำแบบนี้
เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่อย่างเงี้ยพี่ แต่ว่าสุดท้ายผมก็มาเจอก็แถลงข่าว
งงพี่ขนาดคนขี่จักรยานอยู่ยังโดนเอาไปด้วยเลยพี่
ถามพี่เนี่ยพี่โดนมาได้ไงเขาบอกพี่ขี่จักรยานอยู่กำลังจะเข้าบ้านเลย
ถึงหน้าบ้านแล้วเขามาเอาพี่ไปด้วยให้พี่มานั่งแถลงข่าว
ผมว่าน่าจะหาผลงานนะครับ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ผมไม่ได้มองรายได้พี่ผมมองว่าผลงานมากกว่า
แย่พี่ผมว่าตำรวจเขาไม่น่าทำอย่างนี้
คือเขาควรจะช่วยประชาชนไม่ควรจะเอาประชาชนมาทำอย่างนี้พี่

แบบว่าเอามานั่งคือคนที่ไม่ได้ทำผิดอะพี่เหมือนเอามาเป็นแพ้รับบาปอะครับ
มันจะมีเหรอคุณเข็มมาสอนตำรวจเขาจะทำแบบนี้เหรอ
แบบจับเอาหน้าจับเอาผลงานจับบ่อนเล็กน้อย
วาดล้างอบายมุกเล็กน้อยเพื่อให้หนูเหมือนว่าจับแล้วอย่างนี้

ให้ตำรวจตอบหน่อยตำรวจเขาก็บอกนี่ไงว่าไม่มี

ถามมาไปถามมาตำรวจบอกไม่ใช่
มันเป็นยุทธวิธีการทำงานของตำรวจ
พันธุ์ตำรวจเอกชนะวรสินสุพนารักษ์ผู้กำกับการสอนอประชาชื่นค่ะ
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ถูกจับมาเนี่ย
สายตรวจไปเจอที่สวนสาธารณะ
แล้วกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเด็กแว้น

ใช่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเด็กแว้นแล้วออกไปแว้นกันยามค่ำคืน
เพราะเห็นแล้วว่ารถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ไม่มีเอกสารการครอบครองคือไปจับก่อนแว้นแต่คาดว่าจะแว้นนึกออกมา
เอาละไอ้พวกนี้มันผิดแหละไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนอุปกรณ์ไม่ครบอันนี้ผิด
แต่ว่าที่เด็กเขาติดใจก็คือว่าทำไมต้องเอาเขาไปแถลงข่าวรวมกับเด็กแว้น
เพราะตำรวจบอกว่าก็คุณกำลังจะแว้นไงเห็นท่าคุณแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องแว้นแน่ๆเลย อืม

และผู้กำกับสนประชาชื่นบอกว่าเจอมีดด้วยเล่มหนึ่งตกอยู่ในจุดที่พบกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็เลยนำตัวมาทำประวัติให้จ่ายค่าปรับแล้วก็ปล่อยตัวไปตำรวจบอกนะคะ
ส่วนเรื่องคลิปเสียงเนี่ยที่มีการนัดแนะว่าให้กลุ่มวัยรุ่นมาตอนสองทุ่มสิบสี่มิถุนายน
หรือที่ตำรวจบอกว่าขอยึดรถจักรยานยนต์ไว้เพื่อเป็นหลักประกัน
แล้วให้กลุ่มวัยรุ่นมาให้ความช่วยเหลือตามที่เหมือนกับกล่าวอ้างกันในคลิปในเพจเนี่ยนะ
ทางผู้กำกับสนประชาชื่นบอกว่าอาจเป็นยุทธวิธีการทำงานของตำรวจ
ในส่วนการ ต่อรองนั้นผมผมสอบถามดู ก็เขาก็ เป็นเรื่องของการที่จะคุยคุยคุยเขาอาจจะเป็นการหลอกถามหรืออะไรต่างๆ
แต่ว่าในความเป็นจริงเท่าที่ดูจริงมันยังไม่เกิดแล้วก็ยังไม่มี
และแล้วกลุ่มคนเหล่านี้ ถ้าเป็นอย่างนั้น เขา ถ้าเขายังไม่ถูกปรับยังไม่ถูกจับอย่างนี้เนี่ย
ผมยังจะถามต่อไปได้แต่ว่าอันนี้ คือเขาความผิดสำเร็จแล้วเขาก็ปรับแล้วเขาก็กลับบ้านไปแล้ว
ส่วนเขาจะไปต่อรองเขาจะมาอีก ถ้าเขาจะไปเข้าโครงการที่เป็นการอบรมอีก อันนี้อันนี้เป็นการดีนะฮะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถามว่าในเรื่องการไปต่อรองของเขาทางนู้นมันก็ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย
อันนี้ผมสอบถามเขาเขาบอกว่าไม่ได้ทำแต่เป็นการพูดคุยเจรจากันเรื่องอื่นหรือเปล่า
แต่เท่าที่ถามดูเขาก็เขาก็บอกว่าเป็นเขาก็พยายามล่อหลอกเพื่อจะคุยนะฮะ
บางทีก็เป็นเทคนิคของตำรวจในการที่จะล่อหลอกคุยถามว่า ให้เขาทำอะไรยังไงยังไง
แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้มีไอ้ที่เขาทำนั่นจริง
ก็เลยก็เลยไม่รู้จะเอามาประเด็นตรงไหนในการที่ไปซักไซส์เขาเหมือนกันนะฮะ
เขานัดเท่าไหร่สองทุ่ม สิบสี่มิถุนา
ก็วันนี้ใช่ไหมแต่ดูท่าทางแล้วเด็กคงไม่ได้ไป
ใช่ค่ะคือตำรวจก็พูดประมาณว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในลักษณะของการแถลงข่าวว่าจับเด็กแว้น
ฟังท่านภูมิกับบอกมันก็ มันก็ยังเราก็ไม่เข้าใจถึงยุทธวิธีของตำรวจนะนะ
แต่ถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องเอาให้ชัดกว่านี้หน่อย
ว่าตกลงยุทธวิธีแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวไปถามเพิ่มมีอีกหนึ่งพื้นที่นี่ที่คุณภาคภูมิบอกไป
นนทบุรีใช่ไหมใช่แต่อันนั้นเขาบอกเขาโดนนานแล้วนี่ใช่ไหม
แต่อันนี้กรณีล่าสุดมันเกิดขึ้นในท้องที่ย่านถนนวิภาวดีนะครับ